ไปดูเรื่องเศร้าที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้กันก่อนเลยนะคะ
เมื่อวานนี้สักประมาณสิบโมงเสร็จเป็นเหตุการณ์คนร้ายค่ะ
เป็นชายสองคนขับรถกระบะไปก่อเหตุคาร์บอมหน้าสอบต.
ซึ่งภายในศูนย์เขากำลังนั่งประชุมเรื่องของการควบคุมการแพร่ระบาด
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่เกิดเหตุระเบิดแล้วนะ

นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสดร้อนนะคะ
คนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์เขาสามารถยกโทรศัพท์มือถือ

กลับไปเมื่อวานนี้สักประมาณสิบโมงเศษค่ะ
เกิดเหตุระเบิดสองลูกด้วยกัน
ที่หน้าบริเวณศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้
หรือที่เราเรียกกันว่าสอบต.
ตั้งอยู่ที่ถนนสุขยางตะมนต์สเตงอำเภอเมืองจังหวัดยาลานะคะ
หลังเกิดเหตุแล้วไฟลุกไหม้
ซากรถกระบะยี่ห้อโตโยต้าไมตี้เอ็กซีบรอน
ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนคนร้ายใช้รถคันนี้แหละค่ะ
ก่อเหตุคาร์บอมห่างไปสักประมาณห้าเมตร
คุณเห็นไหมป้ายของสอบตค่ะ
พังทั้งแถบเลยยับเยินหมดเลยนะคะ
มีรถจักรยานยนต์ของพลเมืองดีของชาวบ้าน
จอดอยู่บริเวณใกล้เคียงก็ได้รับความเสียหายไปหลายคันค่ะ
อกจากความเสียหายเรื่องของรถยนต์รถจักรยานยนต์แล้ว
คนที่เขาอยู่บริเวณนั้นได้รับบาดเจ็บกว่ายี่สิบรายนะคะ
อาการส่วนใหญ่ถูกแรงระเบิดอัด
หูอื้อแน่นหน้าอกมีบาดแผลตามร่างกายทั้งหมดค่ะ
คุณผู้ชมหลังเกิดเหตุทหารเอ่ยฝ่ายปกครองเอ่ยตำรวจเอ่ย
รีบส่งคนเจ็บไปโรงพยาบาลตอนนี้ทุกคนอาการปลอดภัยแล้วนะคะ
ทีนี้จากการสอบสวนเนี่ยทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
พลเรือตรีสมเกียรติผลประยูนเลขาธิการสอบต.

เขากำลังร่วมประชุมการแถลงข่าวเกี่ยวกับมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า
จู่ค่ะก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นหนึ่งลูก
ลูกแรกคาดว่าคนร้ายตั้งใจล่อเป้า
ให้คนที่นั่งประชุมอยู่ออกมาบริเวณหน้าสำนักงาน
หลังจากนั้นก็มีการจุดระเบิดลูกที่สองค่ะ
ผู้สื่อข่าวนะคะคุณผู้ชมลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
พบรถกระบะต้องสงสัยค่ะบรรทุกไม้อยู่ด้านหลัง
ด้านหลังของกระบะจากนั้นสักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที
รถคันดังกล่าวก็เกิดระเบิดขึ้นคันนี้แหละค่ะ

หลังจากนั้นไม่นานก็เกิดระเบิดขึ้นสองลูกซ้อนค่ะ
หลังเกิดเหตุแล้วนะคะพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมเจ้าหน้าที่หลายฝ่าย

พบรถกระบะที่ใช้เป็นคาร์บอม
รถคันนี้ถามว่าคนร้ายเอามาจากไหน
คนร้ายไปปล้นมาในช่วงเช้า
ก่อนที่จะนำมาก่อเหตุคาร์บอมในพื้นที่เดียวกันเลยนะคะ

คนร้ายตอนที่ไปปล้นรถคันนี้มาเพื่อก่อเหตุคาร์บอมเนี่ย
จับตัวคนงานร้านไม้แล้วก็ผู้ใหญ่บ้าน
รวมสามคนไปกักขังไว้ในสวนยางพารา
แล้วนำรถคันนี้มาก่อเหตุ
คุณผู้ชมดูนะกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้อย่างชัดเจน
อันนี้คนร้ายนำมาจอดก่อนนะคะ
ลงมาแล้วเดี๋ยวเหมือนว่าเอาอะไรไปวางไว้
วางไว้ก่อนนะคะวางไว้สักพักหนึ่ง

ขี่มอเตอร์ไซค์มารับแล้วหลังจากนั้นก็ออก
หลบไปจากพื้นที่สักพักหนึ่ง
นี่ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะ

เป็นภาพย้อนกลับให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเพิ่มเติมค่ะ
ไปพบว่ามีระเบิดสองส่วนสองลูกด้วยกัน

บรรจุไว้ในถังแก๊สขนาด สิบห้า กิโลเมตร
น้ำหนักระเบิดแปดสิบกิโลกรัม
วางไว้บริเวณข้างคนขับของรถกระบะ
จุดชนวนด้วยวิทยุสื่อสาร

เป็นแบบแสวงเครื่องมีน้ำหนักประมาณ หนึ่งถึงสาม กิโลกรัม
ระเบิดลูกนี้ตั้งเวลาในการจุดระเบิดนะคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่คาดว่าสาเหตุในการก่อความไม่สงบที่เกิดขึ้นเนี่ย
น่าจะเป็นเรื่องของการสร้างสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนภาคใต้
ขณะนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ซึ่งถือว่าเป็นเบาะแสชิ้นสำคัญ
ที่จะนำไปสู่การจับกลุ่มคนร้ายนะคะ

ก็ลงพื้นที่ด้วยเมื่อสักครู่เห็นไหม
โทรศัพท์คือมีเรื่องที่ไหนท่านก็ไปทุกที่